ผัวก็จะปรีเข้าไปต่อยตำรวจอีกครับ

ไปตามผู้ใหญ่บ้านไปตามกำลังหนุนมา

พอไปถึงดาบตำรวจธนกิจศรีแก้วสายไป
เจอสามีกำลังมีปากเสียงทำร้ายภรรยาอยู่เลย

บอกว่าอย่ามายุ่งนะเรื่องผัวเมียอย่ามายุ่งนะ
ภรรยาบอกว่าตำรวจคะช่วยด้วยเนี่ย

อะไรอย่างเงี้นะฮะตำรวจเห็นว่า
อ้าวมาคนเดียวเดี๋ยวไม่ปลอดภัย

ถอยก่อนถอยไปอยู่ที่หน้าบ้าน

พอผู้ใหญ่บ้านมากำลังเสริมมาฝ่ายชาย

ขอโทษครับคุณตำรวจครับผมทำไปเพราะว่า

ยืนยันฉันจะเลิกกับผัวคนนี้

ไปคุยไปเคลียร์ไปปรับความเข้าใจกันก่อน

ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานเอาไว้ว่า

จะได้ไม่มีเรื่องราวย้อนหลังตามมานะครับ